ส่วนเรื่องที่ญาติของหนุ่มวัยสามสิบสามปี
เขาติดใจสงสัยการทำหน้าที่ของตำรวจ
เนี่ยวันนี้ตำรวจกับแพทย์ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
เพราะว่าเขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่ผู้ชายคนนี้
วิ่งหนีการจับกลุ่มของตำรวจอยู่กลางทุ่งนา
แล้วอยู่ดีก็ล้มล้มแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะคือญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยครับถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
บอกว่านายทวีเกี้ยวแก้วหรือว่าในตั้มอายุสามสิบสามนอนเสียชีวิตอยู่ที่ทุ่งนา
แม่กับญาติก็กอดศพร้องไห้โวยวายเสียงดังใส่ตำรวจ
เดี๋ยวท่านจะเห็นว่ามีตำรวจยืนอยู่เห็นไหมฮะเนี่ยครับ
กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ระบุข้อความว่าทำเกินไปไหม
สถานีตำรวจภูทรเดชอุดมไล่จับเด็กจนตายกลางทุ่งนา
เห็นไหมฮะเหมือนประมาณว่าไล่จับยังไง
แล้วตอนที่เขาล้มฟุบลงไปทำไมไม่ช่วยเขาทำไมถึงปล่อยเขาตาย
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตามหาความจริงหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับทั้งฝั่งญาติผู้ตายฝั่งตำรวจฝั่งแพทย์นะครับ
ดูทางญาติของคนเสียชีวิตก่อนนะครับวันนี้ได้ไปคุยกับ
นางสาวพิมสิริกล่ำพุทธานะฮะเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ครับสิบสองพฤศจิกายนประมาณบ่ายสองโมง
เธอได้รับสายจากชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุ
บอกว่านายทวีเนี่ย ล้มหมดสติอยู่กลางทุ่งนา
พอเธอไปถึงพบว่านายทวีเสียชีวิตแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตำรวจ วิ่งไล่จับนายทวีมา
มาถึงที่ทุ่งนาแล้วนายทวีล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่ง ญาติข้องใจมากเนื่องจากดูแล้วมันเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
แล้วระยะทางที่นายทวีเจอตำรวจแล้วเริ่มวิ่งหนีตำรวจ
มาถึงจุดที่ล้มลงไปมันมีระยะทางเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เพราะฉะนั้นญาติก็เลยสงสัยว่าระยะทางเพียงเท่านี้
เป็นไปได้หรือที่นายทวีจะเหนื่อยจนถึงขั้นหมดสติแล้วเสียชีวิต
หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะที่สำคัญก็คืออ่า
แล้วถ้านายทวีล้มลงไปเนี่ยฟุบไปเนี่ยทำไมตำรวจไม่ช่วยเหลือ
ทำไมไม่รีบช่วยเหลือปล่อยเขาจนเสียชีวิต
ตายถ้านับจากตรงที่วิ่งจุดเกิดเหตุ

เอาทางแพทย์ก่อนนะครับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ท่านบอกว่าเรื่องการเสียชีวิตของนายทวีเนี่ย
จากการตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลที่เกิดจากการถูกทำร้ายนะครับ
ส่วนที่บริเวณรอบลำคอมีรอยเขียวช้ำ เกิดจากการขาดเลือดอย่างเฉียบพลัน
โดยมีปัจจัยจากอาการหัวใจวายนะฮะซึ่งตอนนี้แพทย์ได้แจ้งสาเหตุการตาย
ให้กับญาติของนายทวีรับทราบแล้วนะครับแล้วญาติญาติก็ได้ขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกพัทรพล โพธิอะนะฮะท่านเป็นภูมิกับการสพเดชอุดม
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนได้ไปตรวจสอบคอกเลี้ยงหมูร้าง
อยู่บริเวณหลังเทศบาลตำบลกุฎประทายที่ตำบลกุฎประทายอำเภอเดชอุดม
เนื่องจากได้รับแจ้งจากสายว่ามีแก๊งค้ายาเสพติดแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมยาเสพติดกัน
พอตำรวจไปถึงที่บริเวณหน้าคอกหมูเจอวัยรุ่นนั่งมั่วสุมกันอยู่ในโรงเรือน
ตำรวจแสดงตัวขอตรวจค้นนะแต่กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดวิ่งหนีนะ
ผู้ตายเองก็วิ่งถือกระเป๋าสะพายไปแล้วหนีไปตามคันนา
ผู้ตายได้หยุดหยุดวิ่งนะครับแล้วเดินย้อนกลับมาหาตำรวจนะฮะ
หลังจากนั้นผู้ตายจากนั่งก็นอนลงกับพื้นแล้วมีอาการมือเท้าเกร็ง
ตำรวจได้พยายามช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วแล้วก็ยังเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกัน
ส่วนนี้คือภาพที่ตรวจสอบในกระเป๋าสะพายของนายทวีผู้ตายนะฮะ
มียาบ้าอยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้าหนึ่งร้อยสามเม็ด
มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องมีเงินสดสองพันห้าร้อยบาท
มีอุปกรณ์เสพยาอีกหนึ่งชุดนี่ฮะตำรวจกับแพทย์เขาก็ชี้แจงแหละ
ใช่ก็ต้องตรวจสอบว่าก่อนที่จะวิ่งหนีตำรวจมีการเสพยาเสพติดเข้าไปหรือเปล่า
ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะวิ่งหนีแล้วเหนื่อยมันก็อาจจะช็อก
อันนี้อาจจะนะก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ